เรื่องของการยอมให้คนเขาเอาชื่อเราไปเปิดบัญชี
ไปเปิดบัญชีให้เขาไปใช้เนี่ยเขาเตือนกันอยู่นะฮะ

แล้วแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยเวลาไปหลอกให้คนโอนเงินเนี่ย

มันก็ไปหาใครเนี่ยเปิดบัญชีให้หน่อยเปิดบัญชีให้หน่อย

แล้วพอเขาขยายผลไปแล้วไปไล่จับกลุ่มเนี่ย

เดี๋ยวไปดูนะครับเหตุการณ์ที่หญิงสาวคนหนึ่ง

โอ้โหกอดแม่ร้องไห้เลยนะครับ
ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้น

ไปจับกลุ่มตัวคนที่รับจ้าง
เปิดบัญชีให้กับแก๊งคอร์เซนเตอร์

นี่ก่อนจะถูกเอาตัวไปดำเนินคดีเนี่ย

เป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้

ไปชดใช้กรรมที่เราก่อมาในคุกนะลูก เพราะลูกสาวไปรับจ้างเปิดบัญชีให้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ถามว่าได้ค่าจ้างเท่าไหร่

แต่ทางคดีเนี่ยต้องติดคุกหลายปีนะฮะ

ทางคดีเขาไม่ได้มองว่าโอ๊ยห้าร้อยบาท
แล้วก็ลงโทษแค่ห้าร้อยบาท

เพราะฉะนั้นใครทำแบบนี้เนี่ย
ทนายเก่งเขาเลยฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์กันหน่อย

เปิดบัญชีม้าในราคาห้าร้อยบาท
ซึ่งเป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์

ตำรวจก็เอาหมายจับของศาลจังหวัด

จับได้ที่ลานจอดรถของ
หอพักแห่งหนึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ทางคนที่เขาเป็นคนก่อเหตุ
เนี่ยผู้ต้องหาคนนี้เขามาอยู่ที่กรุงเทพ

เกิดขึ้นที่มหาสรคามนะฮะ

ของผู้เสียหายผู้เสียหาย

วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง

หลอกเงินศูนย์ไปกว่าสองล้านบาท

ของคนที่ถูกจับในคลิปที่ท่านดูนี่แหละนะ

หมายจับอีกคนนึงเป็นผู้ว่าจ้างทั้งสามคน

แบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนของการจัดหา
บัญชีม้าหาคนมา

นะก่อนที่จะไปหาจ้างอีกต่อหนึ่ง

คนที่ถูกจับเนี่ยคือทอดที่ได้ห้าร้อยบาท

เตือนคนที่จะไปรับจ้างเปิดบัญชีให้เขา

สุดท้ายคุณต้องไปอยู่ในเรือนจำแลกกับเงินแค่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท

เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าถ้าถูกแก๊งพวกนี้โทรหา

ไม่งั้นเงินที่ท่านเก็บมาทั้งชีวิตทุกๆบัญชีหายหมด

พี่จะฆ่าตัวตายเงินเก็บที่มาทั้งหมด

ช่วยหนึ่งให้กำลังใจสองเนี่ย

เฉพาะทนายเก่งที่ทำคดีให้นะ ยอดเงินสิบห้าล้าน
กว่าโอ้โหสิบห้าล้านกว่านี่
คุณอย่างนี้คุณต้องแบบนั้นคุณต้องแบบนี้ยอมโอนเงินไปให้มันเนี่ย

แต่ว่าเนี่ยอันนี้ปลายทางอันนี้คือต้นทางส่วนหนึ่งของต้นทางคือพวกที่ไปเปิดบัญชีให้พวกนี้
คุณก็ต้องถูกดำเนินคดีเวลาตำรวจเขาไล่มานะฮะ
มันไม่คุ้มกันเลยนะคะดูสิ
แล้ว จะไปไล่ในศาลใช่ไหมใช่ไหม
จะไปชี้แจงว่าโอ้ไม่ใช่ของผมผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอย่างนี้
ผมก็เปิดบัญชีให้เขาห้าร้อยไม่รู้ติดคุกกี่เดือนกี่ปี
ค่ะแต่ก็การรับจ้างเปิดบัญชีธนาคารมันเป็นความผิดอยู่แล้ว
ก็ต้องรู้ว่าสิ่งอย่างนี้เนี่ยมันแลกกับค่าจ้างนิดหน่อย
มันแก๊งคอร์เซนเตอร์แต่มันไม่โทรมาทุกวันไม่เข้าใจเหมือนกัน

เหรอคะอันนี้จะไม่ปลอดภัยมากกว่า

ไม่มีเงินโอนให้ เอออาจจะดี มา ใช่